อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อน
ร้อนหนาวกันแล้วค่ะบางพื้นที่บางจังหวัดที่ต้องการฝน
ฝนก็ไม่มาบางพื้นที่ฝนมาเยอะเหลือเกิน
บางทีเกิดเป็นน้ำท่วมเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้มีแนวโน้มว่าจะมีฝนตกหนักทางตอนล่างของประเทศไทยด้วยนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ามีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
หอบพัดความชื้นขึ้นมามีกำลังแรงมากขึ้นประกอบกับมีห่อมฝนด้วยนะคะ
จึงทำให้ในช่วงสุดสัปดาห์วันที่แปดจนถึงวันที่สิบกรกฎาคมนี้จะมีฝนตกมากหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคตะวันออก
รวมถึงในทะเลทั้งสองฝั่งต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ฝนจะตกบริเวณที่เป็นที่ลาดเชิงเขาบริเวณที่เป็นที่รุ่มต่ำเนี่ย
ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันมากจริงนะคะ
และโดยภาพรวมค่ะภาคเหนือรวมถึงภาคอื่นในช่วงวันนี้ถึงสิบสองกรกฎาคมเป็นอย่างไร

ภาคเหนือภาคอีสานฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่รุ่มต่ำ
ส่วนเกษตรกรระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะด้วยนะคะ
สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เช่นกัน
ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มนะคะ
ต้องเตรียมทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่
ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เกษตรกรควรใส่รองเท้าบูธลุยน้ำในพื้นที่ชื้นแฉะป้องกันโรคฉี่หนูด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนตกทั้งสองฝั่งเช่นกันนะคะ
โอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งทะเลอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
แนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังโรคเชื้อราในยางพาราด้วยนะคะ
สำหรับบางพื้นที่ที่มีฝนตกก็อย่าลืมค่ะ
กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคหรือว่าทำการเกษตร
และที่สำคัญต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันฝนตกสะสม
ส่วนพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ที่ไม่มีฝนอาจจะต้องหาวิธีการอื่นนะคะ
ในการเติมน้ำหน่อยโดยเฉพาะเกษตรกรค่ะอาจจะต้องหาวิธี
อย่างเช่นสูบน้ำที่กักเก็บมาใช้หรือติดสปริงเกอร์
เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่พืชอะพูดอย่างนี้แล้วดิฉันคงจะต้องให้ช่าง
มาช่วยจัดการก่อนที่พืชมันจะเสียหายขายไม่ได้
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเช็คสภาพอากาศกันใหม่นะคะ